คุณผู้ชมครับชาวเน็ตไปรื้อครับไปรื้อไอจี
แล้วไปเห็นคุณมาร์คดารันพบเนี่ยปรากฏอยู่ในไอจีของบอนนี่เขาเนี่ยฮะ
แล้วมีความเข้าใจว่าเป็นแฟนกันเปล่า อ่า
เป็นแฟนกันหรือเปล่าเพราะว่าหลายภาพนะฮะมันก็ชวนให้คิดนะครับ
นั่นนะฮะล่าสุดทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับได้วิดีโอคอลไปสอบถามคุณมาร์คแล้ว
ซึ่งตอนนี้อยู่ที่บอสตันสหรัฐอเมริกานะครับเปิดเผยบอกว่า
ข้อมูลที่ปรากฏบนโลกออนไลน์นะครับไม่ใช่เรื่องจริง
เพราะว่าคุณมาร์คกับบอนนี่เนี่ยนะเลิกกันได้ สามสี่ ปีแล้ว

ส่วนตัวคุณมาร์คเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเรื่องการหลอกลวงประชาชนแต่อย่างใด
ก็ได้ทราบข่าวบอกว่าบอนนี่เนี่ยโดนจับกลุ่มแล้ว
เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเพิ่งส่งลิงก์ข่าวมาให้ดู
ส่วนใครที่สงสัยสามารถตรวจสอบไทม์ไลน์ของคุณมาร์คได้ใน ไอ จี
คุณมาร์คบอกว่าเลิกกับบอนนี่เนี่ยนะครับมานานแล้วนะฮะ
จนเปลี่ยนแฟนไปสองสามคนแล้วจากข้อมูลนะครับ
ซึ่งขณะนี้นะฮะคุณมาร์คเนี่ยนะครับ
ก็ต้องรวบรวมหลักฐานที่ชาวเน็ตบูลลี่นะครับ
คอมเมนต์พาดพิงจะดำเนินคดีเหมือนกันนะครับ ที่ผมออกมาพูดเพราะว่าผมอยากออกมาพูดเพื่อปกป้องตัวเองณตอนนี้นะครับแล้วก็ไม่ได้อยากพาดพิงถึงพี่บอลเลิกมาสามจะสี่ปีกว่าแล้วครับ ค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะว่าภาพมัน
อยู่ในไอจีพี่บอลไหมคะ คนเลยเข้าใจแบบนั้น ผมผมคิดว่าใช่ครับ เพราะว่าเอ่อใน Instagram อะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
บอนนี่แล้วก็เจ็ดสี่ตัวเนี่ยน่าจะเป็นอินสตาแกรมเดิมของพี่บอลที่

คือต้องบอกก่อนว่าสามสี่ปีที่เลิกกัน
ผมไม่ได้ติดต่อกับพี่บอลเลย
ไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลยครับ

เพราะว่า เอ่อ ข่าวออกมาว่าเนี่ย
เขาหอบเงินมาเปย์ผู้ชายซึ่งมันเป็นรูปผมอย่างเงี้ย
มันชัดเจนตอนนี้ผมปรึกษากับทนายไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
กับสื่อต่างที่ออกข่าวที่ไม่เป็นความจริง
แล้วก็ คนคอมเมนต์ถึงผมไม่ดี ค่ะ
คุณมาร์คดารันพบนี่คือนะฮะ
อายุ สามสิบเอ็ด ปีเขาไปเรียนอยู่ที่บอสตันนะครับ

เกี่ยวกับความงามอยู่ในประเทศไทยนะ ไอ จี ใหม่นี่นะครับเขาก็มี ไอ จี
ใหม่ที่ตั้งขึ้นแล้วนะครับยังไงก็ถ้าชาวเน็ตสงสัยก็เข้าไปตรวจสอบได้ครับเขายอมให้ดูแล้วก็เปิดเผยแต่คนที่ไปคอมเมนต์ให้เสียหายเขาจะดำเนินคดีนะค่ะ